เชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำข่าวนี้ได้เราเพิ่งเล่าไปเมื่อวาน
เมื่อวานซืนนี้เองนะคะกรณีที่ตำรวจเนี่ยเขามีการสนธิกำลังกันกับฝ่ายปกครอง
ในการที่จะทลายเรื่องของกลุ่มเป้าหมายพื้นที่เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติด
รายใหญ่ทางภาคเหนือชื่อปฏิบัติการยุทธการพิทักษ์ล้านนานะคะ
หนึ่งในบ้านเป้าหมายเนี่ยเป็นบ้านของผู้ชายที่ชื่อสุธิพฤษ
เขาเป็นชาวเขาเผ่ามงค์ซึ่งโอ้โหมีการเจรจาปิดล้อมมันอยู่นานถึงสิบสองชั่วโมงนะคะ
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยไม่ยอมให้ตำรวจเข้าไปจับตัวเลยแล้วก็มีการจับลูกสาวเป็นตัวประกัน
มีมีดพระอยู่กับมือด้วยสุดท้ายเนี่ยโอ้โหตำรวจต้องมีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไป
บุกเข้าไปชาร์จตัวลูกสาวหนีออกมาได้แต่สุดท้ายผู้ต้องหาตัดสินใจเอามีดพระในมือเนี่ย
แทงตัวเองจนเสียชีวิตล่าสุดเนี่ยเราได้ไปคุยกับลูกสาวคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในบ้านด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนอีกทีหนึ่งค่ะ
ไม่ไหวละ

โอ้ยเป็นเนี้ย

มาแล้วอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่า

มาแล้วอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าอย่า
มาแล้วอย่าอย่าอย่าอย่าอย่า

ที่เราเพิ่งจะได้มาจากชาวบ้านนะคะ
เป็นคลิปจากมือถือของชาวบ้านที่ถ่ายวินาที
ที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมจับกลุ่มตัวนายสุทธิพจน์

ค่ะคือตำรวจหลายนายเนี่ยปิดล้อมบ้านเอาไว้นะคะ
หลังจากที่นายสุธิพฤษเนี่ยจับตัวลูกสาววัยสิบห้าปี
เป็นตัวประกันไว้ในบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอยู่
โอ้โหหลายชั่วโมงอะค่ะซึ่งนายสุธิพฤษเนี่ย
อาการเครียดอย่างหนักนะคะจนกระทั่งบ่ายสามโมง
ตำรวจตัดสินใจชาร์จตัวด้วยการคว่างแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านสามลูกด้วยกัน

พอจังหวะคว่างแก๊สน้ำตาเข้าไปแล้วเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะพังประตูหน้าบ้านเข้าไปนะคะ
แต่นายสุธิพฤษก็ไม่ยอมค่ะสู้เนี่ยจะเห็นควันจากแก๊สน้ำตาออกมาแล้ว
นายสุธิพฤษเนี่ยเขามีมีดพระอยู่ในมือขนาดหนึ่งฟุตเขาก็พยายามต่อสู้
สุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกสาวที่โดนจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะคะ
ทนแก๊สน้ำตาไม่ไหวก็เลยวิ่งหนีออกมาได้นะคะ
ก็ออกมาจากบ้านเนี่ยจังหวะนี้ลูกสาวใส่เสื้อสีม่วงวิ่งออกมาแล้ว
ตอนนี้นายสุธิพฤษอยู่คนเดียวในห้อง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปพูดคุยกับลูกสาวนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
พ่อมีอาการเป็นแบบไหนมีอาวุธอะไรยังไงบ้าง
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยอาการคือยังตกใจตัวสั่นอยู่ก็เลยยังบอกอะไรมากไม่ได้นะคะ
ตำรวจก็เลยตัดสินใจเข้าชาร์จเป็นครั้งที่สองคราวนี้นายสุธิพฤษค่ะ
เปิดวาวถังแก๊ส สิบสี่ กิโลกรัมที่อยู่ในบ้านเลย แล้วจุดไฟแล้วถีบออกมาใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ล้อมอยู่ข้างนอกอะค่ะ
ไฟนี่ลุกพลึบเลยนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีการเตรียมการมาดีเหมือนกัน
เขามีรถน้ำมารออยู่แล้วพอเห็นไฟลุกพลึบปุ๊บเนี่ย
เขาก็เอารถน้ำเนี่ยนะคะฉีดเพื่อจะควบคุมไฟเลย
เป็นรถน้ำของอบตขุนควรอะนะคะสุดท้ายตกเย็นแล้วเนี่ย
นายสุธิพฤษก็ยังไม่ออกมามอบตัวแล้วก็ตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเอง
ตอนแรกเขาเอามีดพระเนี่ยปาดคอตัวเองก่อน
แต่เหมือนมีดมันไม่คมอะค่ะเขาก็เลยตัดสินใจเอามีดเล่มนั้นอะ
แทงตัวเองไปสามครั้งจนไส้ทะลักแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งก่อนเสียชีวิตเนี่ยเขาตะโกนออกมาเลยบอกว่า
เขาขอยอมตายมากกว่าจะกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้งนะคะ
สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวล สิบสอง ชั่วโมงเต็มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงครึ่งนะคะ
สำหรับการล้อมจับพื้นที่เป้าหมายตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าล่าสุดเนี่ย
เราส่งผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่ของบ้านผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้ไปคุยกับลูกสาวด้วย
ใช่ค่ะคือเราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีค่ะทีมข่าวของเรานะคะ
ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะที่พะเยาอะค่ะครอบครัวนำศพของนายสุทธิพจน์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ตามประเพณีของชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์นะคะ ก็มีญาติญาติมีคนใกล้ชิดก็มาแสดงความอาลัยกันเยอะเลย
ลูกสาวคนเล็กของนายสุธิพฤษค่ะที่ติดอยู่ในบ้านกับผู้เสียชีวิตตอนเกิดเหตุนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวเลิฟอายุสิบห้านะคะ
บอกว่าตัวเองไม่ได้ถูกพ่อจับเป็นตัวประกันค่ะแต่เต็มใจที่จะอยู่กับพ่อ
เพราะกลัวว่าพ่อจะได้รับอันตราย ลูกสาวคนเล็กของผู้เสียชีวิตเล่าว่าตอนตีห้าวันเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูบ้าน บอกว่าเป็นตำรวจ
พ่อก็บอกว่าให้ไปปิดประตูหน้าต่างทุกบาน จากนั้นก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่มาปิดล้อมบ้านเรื่อย
พ่อเริ่มเครียดค่ะและตำรวจก็ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้าน
พ่อก็สั่งให้ตัวเธอนะคะวิ่งฝ่าแก๊สน้ำตาออกมาค่ะเดี๋ยวให้เธอเล่าให้ฟังนะคะ
มอบแบบแบบไปอยู่ในฮั่นปอกก็โดนซ่อมอีเหมือนก็จะปอกก็แบบ
แบบบางกรรมเจ้าก็เตรียมใจไว้แล้วแบบอืมก็ถึงจะไปให้ได้
น้องก็บอกว่าตอนที่อยู่ในบ้านกับพ่อเนี่ยนะคะคือพ่อสั่ง
เสียเลยพ่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายว่าให้เข้มแข็งนะ ฝาก
ดูแลแม่ที่ยังอยู่ในเรือนจำนะระหว่างที่แม่ยังไม่พ้นโทษห้าม
บอกว่าพ่อไม่มีชีวิตอยู่แล้วกลัวแม่จะทำร้ายตัวเองค่ะ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะนางฉาแซ่ว่างอายุห้าสิบเก้าปีก็เล่า
ให้ฟังตอนเกิดเหตุก็พยายามเกลี้ยกล่อมลูกชายให้มอบตัวค่ะ
ถึงขั้นที่ว่ายืนขวางตำรวจเอาไว้ตรงบันไดอะแล้วบอกกับตำรวจ
อย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวแม่คุยกับลูกชายเองแต่ตำรวจก็ไม่ฟังแม่นะคะ
ก็อุ้มลงมาจากบ้านเลยค่ะ
ไม่ทำที่ไหนไม่ถูกก็พูดมา แม่ก็พูดอย่างนี้นะมูก็ปล่อยเขา แล้วมีใครเขาบอกว่าให้เราไป ไปเกลี้ยกล่อมไหมหรือว่าไปเองเลย ไม่ไปเองตรงนั้นเนี่ยเขาว่าจะยิงจะยิงมึงก็ถือคนที่เอาปืนสั้นเนาะ ก็ถือปืนสั้นอันที่ปืนยาวก็ถือปืนยาวจ้ะ
เข้าไปเลย แม่ก็เลยห้ามว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยก็จะยิงก็ยิงแม่ก่อน ด้านนางสาวปันตะวันต่อมคำอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตค่ะก็บอกนะคะว่าที่ผ่านมาพ่อกับแม่
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจริงแล้วก็เล่ารายละเอียดให้เราฟังหมดเลยอะค่ะ
คือถ้าย้อนไปดูคดีความเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดของนายสุธิพลแล้วก็ภรรยาเนี่ยนะคะ
เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะเธอก็เล่าเลยว่าภรรยานายสุธิพฤษหรือว่าแม่ของเธอเนี่ย
ถูกดำเนินคดีข้อหาครอบครองยาบ้าแปดเม็ดตอนนี้ยังอยู่ในเรือนจำอยู่เลยนะคะ
มากรกฎาคมปีเดียวกันพ่อก็ถูกจับในคดีครอบครองยาบ้าเหมือนกัน
แต่ของพ่อเนี่ยแปดพันกว่าเม็ดค่ะก็ไม่ได้ถูกจับพร้อมกันนะคะ
แม่โดนจับก่อนแล้วก็จำนวนก็แตกต่างกันด้วยพอแม่ถูกจับแล้วเนี่ย
เธอเองก็พยายามเตือนพ่อแล้วนะบอกพ่อเลยว่าพ่ออย่าไปยุ่งกับยาเสพติดเลย
ยุ่งกับยาเสพติดเถอะแต่พ่อก็ไม่ฟังถึงขั้นทะเลาะกันนะคะ
เธอก็ยืนยันนะว่าพ่อเนี่ยไม่ได้หลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านคือที่ลาว
ตามที่ตำรวจกล่าวอ้างพ่อก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่ไร่นาตามปกตินี่แหละ
คือเหมือนก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่านายสุธิพจน์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ย
หนีไปอยู่ที่ลาวแล้วก็รู้ข่าวมาว่าช่วงตรุษจีนเนี่ยจะกลับมา
ข้ามฝั่งกลับมาที่เมืองไทยเพื่อจะมาหาลูกสาวค่ะทีนี้ลูกสาวคนโต
ก็เลยบอกว่าพ่อไม่ได้หนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเลยพ่อก็อยู่
ที่นี่นี่แหละบางครั้งก็กลับมาอยู่ที่บ้านกับน้องสาวคนเล็กบ้าง
ก็ไม่เห็นตำรวจมาจับนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับมุมมอง
ของลูกสาวแล้วเนี่ยเธอบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุทั้ง
การยิงกระสุนยางแล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาแถมยังมีเจ้าหน้าที่บาง
นายพูดจายั่วยุท้าทายให้พ่อเนี่ยแทงตัวเองด้วยซ้ำและ
สินในบ้านก็ได้รับความเสียหายด้วย
หลายเดือนแล้วเพราะน้องออกไปทำงาน
รอบเขามันโทษใจตั้งแต่ว่าเขาเสียใจตั้งแต่ว่าเปิ้ลอุตส่าห์ขอเวลา
ไหนเจ้า เปิ้นอุตส่าห์ว่าสองวันมอบตัว คือจะได้เปิ้นตึ้งหนี
บ่ได้ไอ้กับหู้เปิ้ลกับตึ้งครูว่ะถ้าขึ้นมาจะปาดคอ
แล้วทำไมต้องท่าท้ายอะเจ้า นางสาวปันตะวันลูกสาวคนโตของผู้ตาย
ก็บอกด้วยนะคะว่าก็รู้แหละว่าที่พ่อตัดสินใจแทงตัวเอง
ตัดสินใจฆ่าตัวตายแบบนี้เพราะไม่อยากจะกลับไปติดคุกอีก
ซึ่งระหว่างที่พ่อถูกกดดันเนี่ยก็อย่างที่น้องพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า
พ่อก็ขอเจรจากับเจ้าหน้าที่แล้วว่าขอเวลาสองวันได้ไหม
เดี๋ยวจะเข้ามอบตัวขอใช้เวลาอยู่กับลูกสาวก่อน
ฉลองวันเกิดของพ่อในวันพรุ่งนี้ได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วเหตุการณ์มันก็ไม่ได้เป็นไปแบบนั้นน่ะนะคะ
เมืองต้นครอบครัวก็ตั้งศพนายสุธิพฤษประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็จะมีพิธีฝังตามประเพณีของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งในวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ